คุณผู้ชมทีนี้มาดูเหตุระทึกเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อย
เป็นเหตุการณ์คือรถบรรทุกเหล็กเส้นนะคะ
เขาบรรทุกมาแล้วปรากฏว่าเขาขับรถเพื่อที่จะข้ามทางรถไฟ
จังหวะนี้ค่ะเจ้าตัวคนขับอ้างว่ามันเป็นเนิน
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เหล็กเส้นที่บรรทุกมา

และพนักงานของบริษัทที่ขนส่งเหล็กเส้นเนี่ยนะก็พยายามช่วยกันไปเอาเหล็กเส้นออกจากทางรถไฟแต่ทันไหมคำตอบบอกเลยนะคะว่าไม่ทันคุณผู้ชมดูวงกลมสีแดงนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งรถบรรทุกเหล็กเส้นเนี่ยจะขับข้ามทางรถไฟ
แล้วปรากฏว่าเหล็กเส้นที่เขาบรรทุกมาเนี่ยมันไหลลงมาค่ะ
มันไหลลงมามาขวางทางนี่ไง รถไฟมาพอ
รถไฟมาแบบนี้นะคะวิ่งหนีตายกันกระเจิงเลยค่ะ
ช่วยกันขนย้ายเหล็กเส้นออกมาแต่ก็ไม่ทันค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าวัดเชียงแสนตำบลหนองพึ่ง

จังหวะนั้นมีรถไฟขบวนด่วนเชียงใหม่กรุงเทพ
วิ่งออกมาจากสถานีรถไฟเชียงใหม่พุ่งชนอย่างจังแบบนี้
แล้วก็ลากเหล็กเส้นไปไกลสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
สุดท้ายก็ต้องไปจอดแบบนี้แล้วก็ต้องช่วยกันเอาเหล็กเส้นออกจากล้อนะคะ
แล้วคนที่เขาโดยสารรถไฟมาโอ้โหร้องกรี๊ดสิคะรออะไร
เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะมันชนอย่างจังเลยค่ะ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับคนขับรถบรรทุกก็คือนายธีรศักดิ์เทพหาร
คือนายธีรศักดิ์บอกว่าทำเหล็กหล่นบนรางรถไฟ
ก่อนเกิดเหตุรับเหล็กมาจากร้านในตัวเมืองเชียงใหม่เพื่อไปส่งให้ลูกค้าอีกร้านหนึ่ง
แต่ขณะที่ขับรถข้ามทางรถไฟหน้าวัดเชียงแสน
ลักษณะทางเนี่ยมันเป็นเนินชันขึ้นไปนายธีรศักดิ์บอกแบบนี้นะคะ
ก็เลยทำให้เหล็กเส้นมันหล่นลงมาจากรถขวางทางรถไฟ
ก็เลยทำให้เนี่ยพนักงานก็ต้องช่วยกันไปเก็บเหล็กเส้นแต่สุดท้ายก็ไม่ทันนะคะ
เพราะว่าจังหวะนั้นรถไฟมันพุ่งมาเร็วแล้วก็ชนเขาอย่างจังค่ะ
หลังเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่การทางรถไฟได้มีการนำอุปกรณ์ช่วยกันนำเหล็กออกจากราง
ขณะที่บริษัทเจ้าของรถบรรทุกก็ได้มีการให้เจ้าหน้าที่ประกัน
มาช่วยดูแลเรื่องของความเสียหายแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบต่อไป
เอาจริงนะคำถามคือ คุณมัดคุณได้มีการ เก็บรวบรวมคือ
มัดอุปกรณ์หรือเปล่าไอ้พวกเหล็กเส้น ได้ป้องกันก่อนหรือเปล่า